กันหน่อยนะฮะคลิปที่คนถ่ายเนี่ย
เดินไปถ่ายคนที่อยู่ในรถ
คนในรถบอกว่าเดี๋ยวจะชักปืนยิงซะเลย

ขายผงซักฟอกในราคาหม้อหุงข้าว
อย่าเพิ่งงงเดี๋ยวผมมาอธิบายครับ

ครับดูมันไปที่แถวพิศนุโลกมาแล้ว
เขาให้คนแก่หม้อหุงข้าว
ดูเลยครับ เพราะว่ามันเคยมาหลอก
เขาส่งเฟซมาให้รู้แล้ว
นี่ครับรถบ้านรถทะเบียนรถ

ขอนแก่น ทะเบียนรถ เจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์ขอนแก่น
โอ้โห ลุงแกเอา เรื่องเลยตามถ่ายผู้หญิงคนนี้จนไปถึงรถเลย เออ ค่ะ

นี่ผงซักฟอกบาทเดียวมาขาย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทราคาหม้อหุงข้าว

ระวังด้วยแก๊งมิจฉาชีพต้องสงสัยหลอกเงินคนแก่
นี่พอเขาเดินตามถ่ายนะทางนู้นไม่พอใจ
ขู่จะให้คนในรถชักปืนยิงทิ้งซะเลย
แต่ก็รีบขึ้นรถแล้วก็ขับรถหลบหนีไป
ใช้รถกระบะทะเบียนจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ดังนั้นอยากเตือนให้ทุกคนระวังตัวฮะ
ทีมข่าวของเราก็สงสัยนะมันเกิดอะไรขึ้นกับคุณลุง นะครับ ค่ะ
ก็เลยพูดคุยกับผู้ถ่ายคลิปก็คือคุณแจ็ค
คุณแจ็คเล่าให้ฟังบอกว่าคุณลุงเนี่ยนะ
คุณลุงวัยหกสิบหกปีคุณลุงเอาเรื่องมากเลย

สิบปี ใช่ฮะพักอยู่บ้านที่ ขับรถหนีเลย
บ้านครูหัวนาหมู่หนึ่งตำบลประดู่อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาบ่ายโมงที่ผ่านมามีรถกระบะขับมาจอด
ผู้หญิงในคลิปเดินลงมาหาลุงกับป้าที่บ้าน
ก่อนจะเอาผงซักฟอกบรรจุในห่อพลาสติกมาขาย
ซึ่งจริงเนี่ยมันซองละหนึ่งบาทนะฮะ
แต่ต้องซื้อทีละห้าซองและอ้างว่าในซองเนี่ย
มีเบอร์สลากรางวัลครับคุณลุงจึงซื้อไปห้าซอง
แกะออกมาพบว่าถูกรางวัลหม้อหุงข้าว
นั่นมันสลากปลอมนะคุณนะถูกรางวัลหม้อหุงข้าว
หลังจากนั้นหญิงคนดังกล่าวไปหยิบหม้อหุงข้าวมาให้
แต่บอกคุณลุงว่าลุงลุงได้หม้อหุงข้าวนะ
แต่ลุงต้องจ่ายค่าหม้อหุงข้าว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
เอ้า ไหนบอกเป็นสลากและเป็นรางวัลไง

แล้วหม้อหุงข้าวเนี่ยมันราคาไม่น่าจะถึง หนึ่งพันเก้าร้อย
ฮะลุงก็เลยโทรตามหลาน
หลานมาถึงบอกโอ้โหแบบนี้มันหลอกคนแก่นี่นะ
ก็เลยตามถ่ายคลิปเอาไว้แบบนี้คุณ
แม่มาหลอกว่าได้รางวัลแต่สุดท้ายเนี่ย
จะมาหลอกเอาเงินคนแก่ตั้งพันเก้านะฮะ
คนที่แสดงความคิดเห็นบอกว่าเคยแจ้งไว้

แถวบ้านก็ถูกรางวัลเตาแก๊สก็โดนแบบนี้เหมือนกัน
มันมาที่บ้านสว่างรอบหนึ่งแล้วนะฮะ
โดนไป สองพัน กว่าบาทบอกว่าได้รางวัลเตาแก๊ส
ผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านนี้เจอแบบนี้ต้องรู้เท่าทันนะคะ
คุณลุงเก่งมากจริง นะค่ะ เขามาหลายมุกนะ